ที่จังหวัดเลยมีหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบปี
ใช้มีดฟันนะครับหนุ่มข้างบ้าน
อายุแค่ยี่สิบแปดปีสิบกว่าแผล

แค่นั้นเหรอ เออก็หมั่นไส้อะชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา
ขณะที่ญาติมารับศพไปทำพิธีนะครับ
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นในงานศพฮะ
คือผู้หญิงคนนี้นะคุณผู้ชม
มากับเพื่อนของผู้ตาย
มาร่วมงานศพนายพงศรันจันทแพงอายุยี่สิบแปดปี
ที่ถูกนายกองกูลพดุงโกเม็ดอายุห้าสิบปี
เป็นเพื่อนบ้านกันเอาอิโต้ฟันซะเสียชีวิตเลย

ผู้หญิงคนนี้ฮะนะครับกรีดร้องขึ้นมา
แล้วร้องบอกว่าไม่อยากตายค่อยเจ็บค่อยปวดนะฮะ
จนนางประมงจันทแพงแม่ของผู้ตาย
ต้องรีบเข้าไปกอดปลอบใจกันอยู่พักใหญ่

เหตุการณ์นี้สืบเนื่องจากผู้ตายคือ
นายพงศลันนะครับ
ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมที่หน้ากระท่อม
ในสวนดอกไม้ริมถนนสายภูเรือปลาบ่า
บ้านบวมหกตะบนหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
โดยนางเจียงคำมานุรัติอายุห้าสิบเก้าปี

เมื่อช่วงบ่ายได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
จึงออกมาดูก็เห็นในกองกูลเนี่ย
ใช้มีดอิโต้ฟันนายพงศลันจนแน่นิ่งไปแล้วกับพื้น
แล้วก็ยังกระหน่ำฟันซ้ำตามตัว

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ขณะที่นางติ๋วคำบุญอายุห้าสิบปีครับ

เห็นผู้ก่อเหตุซึ่งเพิ่งจะออกจากคุกในคดียาเสพติดนะครับ

ถือมีดแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
ผ่านไปแค่สามสิบนาทีก็กลับมา
เพื่อนบ้านถามเออไปฉีดวัคซีนเข็มสองมาเป็นยังไง

ฉีดเข็มสองอะไรอะกูจะไปบ้านหลังที่สามแล้ว

ตอบอีกเรื่องหนึ่งเลยแล้วเรื่องหนักซะด้วย
แล้วนายทองกูลก็สะพายย่ามนะครับ
แล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเนื้อตัวเปื้อนเลือดไปหมด
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพภูเรือนะครับโดยให้เหตุผลที่ก่อเหตุบอกว่าหมั่นไส้
แค้นผู้ตายที่ชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา
ครั้งนี้สบโอกาสที่ผู้ตายอยู่คนเดียว
จึงใช้มีดอิโต้กระหน่ำฟันนายพงศลันซะเสียชีวิตเลย
ขณะที่ตำรวจมาตรวจสอบก็พบรอยเลือดจำนวนมากเลยนะครับ
แล้วพบอะไรรู้ไหมเป็นหนังศีรษะติดผมอยู่ตกอยู่กับพื้นด้วย
เหมือนโดนจิกแล้วก็โดนฟันเงี้ย โหดร้ายอำมหิต อ่า